พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งพระปริชาสามารถ
ของในหลวงราชการที่เก้านะคะในฐานะสื่อมวลชน
พระองค์ทรงนำมาปรับใช้เพื่อประโยชน์สุข
ของประสบกรณิกรของพระองค์ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ด้วยความสนพระราชหฤทัยเรื่องวิทยุมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์
ขณะประทับอยู่ณเมืองโลซานประเทศสวิสเซอร์แลนด์
พระองค์ทรงซื้ออุปกรณ์เครื่องรับวิทยุราคาถูก

รับฟังวิทยุกระจายเสียงในยุโรปได้หลายแห่ง
ครั้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อเสด็จพระราชดำเนิน
กลับมาประทับอยู่ในประเทศไทยเป็นการถาวร

กรมประชาสัมพันธ์ได้น้อมกล้าวน้อมกระหม่อม
ถวายเครื่องส่งวิทยุกำลังส่งหนึ่งร้อยวัตต์
หลวงรัชกาลที่เก้าจึงทรงตั้งสถานีวิทยุอศ.
ซึ่งย่อมาจากชื่อพระที่นั่งอำพรสถาน

โดยมีพระราชประสงค์เพื่อเป็นช่องทางให้ประสบกรณิกรของพระองค์
ได้ติดต่อกับพระองค์ง่ายขึ้น
พระองค์ทรงใช้สถานีวิทยุอศ.
เพื่อเป็นสื่อในการเผยแพร่ข่าวสาร
เป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์
กับปวงประชาราชในทั่วทุกถิ่นที่
เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยี่ยนประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศ

จะร่วมกับสถานีวิทยุจศกรมทหารสื่อสาร
เพื่อถ่ายทอดการเสด็จพระราชดำเนินในแต่ละครั้ง
ทำให้ประชาชนทุกคนได้ยินพระสุรเสียง
และได้ฟังพระราชดำรัฐของพระองค์ด้วย

และทรงเลือกแผ่นเสียงด้วยพระองค์เอง
พร้อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต

รวมถึงทรงดนตรีร่วมกับวงอสวันศุกร์
เพื่อสร้างความสุขความคลื้นเครง

ในยุคที่โทรทัศน์ยังไม่มีบทบาทมากนัก

ในยุคแรกเนี่ยก็คือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นทรงใช้ ทรงใช้ดนตรีเนี่ย
รวมรวมทั้งวงลายครามด้วยนะครับ
เป็นเครื่องมือที่พระองค์ท่านใช้สื่อสารกับประชาชน
ทรงจัดรายการวิทยุทางทางสถานีวิทยุอสนะครับ
แล้วก็ทรงใช้ ทรงใช้เสียงวิทยุเนี่ยเป็นสื่อ
โดยที่ประชาชนสามารถโทรศัพท์มาขอเพลงได้
มีการสื่อสารกันเป็นการสร้างความผูกพัน
ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับ กับ ประชาชน
สถานีวิทยุอศไม่เพียงแต่จะทำหน้าที่เป็นสถานีวิทยุ
เพื่อความบันเทิงและเผยแพร่ความรู้ข่าวสารเท่านั้น
หากแต่ในยามบ้านเมืองเกิดภาวะวิกฤต
หรือต้องเผชิญปัญหาเช่นโรคโปลิโอและอฮิวาตกโรคระบาด
หรือแม้แต่เหตุการณ์วาตภัยที่แหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพัน
หลวงรัชกาลที่เก้ายังมีรับสั่งให้ใช้สถานีวิทยุอศ.
เป็นสื่อกลางช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จนเป็นที่มาของการตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ในพระบรมราชูปธรรมนั่นเอง
ทั้งหมดล้วนเป็นการสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
อัครมหาราชาพระผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตา
และทรงห่วงใยปวงประชาของพระองค์
ที่อยู่ในพระราชหารุทัยตลอดเวลา